โอเคจ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
มาไม่ไม่ว่า
นี่มันเป็นความจริงแล้วอะ นี่มันเป็นความจริงแล้วอะ เพราะแม่มันคือ
เรื่องดีเรื่องดี
นี่ จงภูมิใจเนี่ย
ที่มีสามีเป็นคนมีชื่อเสียง
ระดับระดับนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่มี ง่ายๆ